ให้ดูบางคนเขาก็บอกว่าเป็นผลพวงจากยารักษาโควิดฟาวิพิราเวีย
นะคะผู้ชายคนนึงเนี่ยวันนี้โพสต์รูปของเขาคุณผู้ชมจำได้ไหมก่อนหน้านี้มีประเด็นที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาโพสต์ตาของเขาเนี่ยเป็นสีม่วง

ใช่ตาดำนะคะคราวนี้มีคนบอกตาเขาเหลืองค่ะตาเขากลายเป็นสีเหลือง
คุณผู้ชมดูนี่นี่ วิดีโอ เป็นสีเหลืองเลยตาขาวเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะเขา โพสต์ให้ดูว่าตาขาวของเขาเนี่ยกลายเป็นสีเหลืองแบบนี้หลังจากที่เป็นโควิด เอ้ยเหลืองจริงอะ ฮะ

โทรไปคุยค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณออย ชาวสกลนครท่านนี้เขาเล่าให้ฟังบอกไปฉีดวัคซีนวันที่ เจ็ด มกราคม จากนั้น วันที่ แปด เลยนะ เริ่มมีอาการตาเหลืองค่ะ แต่ก็ยังมองเห็นอะไรได้ปกติไม่มีผลกระทบนะคะ นอกจากตาเหลืองแล้วตัวเหลืองด้วย ปัสสาวะเปลี่ยนสีด้วย ผ่านไป สองสาม วันเขาไปหาหมอ อืม หมอก็สันนิษฐานบอกว่าเกิดจาก

อาจจะหายไงอะเราก็เชื่อคุณยายเราก็ปล่อยปละละเลยไปไปสามวันเราไม่แน่ใจแล้ว
ก็บอกว่าไม่ได้จะไปยื่นขอรับเงินเยียวยา
ที่เป็นผลกระทบจากการฉีดวัคซีนหรอกค่ะ
เพราะว่าตอนนี้อาการก็ดีขึ้นมากแล้วค่ะ ครับ